ใหญ่ประเด็นดังที่ทั่วโลกจับตามองอยู่

ก็ต้องรอกันนะฮะว่าทางสโมสรจะมีความเคลื่อนไหวออกมาอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแถลง
เรื่องของทางบอร์ดของสโมสร
จะออกมาให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนของอังกฤษหรือว่าสื่อมวลชนของไทยเองนะครับ

ออกมาเป็นข้อความภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็ข้อความที่สำคัญก็คือช่วงต้นของข้อความนี้นะครับ

ก็คือคุณวิชัยอยู่บนนั้นด้วยนะครับ
นี่ประโยคท่อนแรกที่กล่าวออกมา

ที่เหลือนั้นก็จะเป็นข้อความที่แถลงถึงคุณวิชัย
ว่าคุณวิชัยเป็นคนแบบไหน
ใช่ค่ะก็รายละเอียดเนี่ยนะคะ
คือสรุปคร่าวก็คือนับเป็นความโศกเศร้าอย่างที่สุด
และเป็นความรู้สึกของคนที่หัวใจแตกสลาย
เมื่อเราต้องยืนยันว่านายวิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานสโมสรของพวกเราเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
โดยผู้โดยสารแล้วก็นักบินรวม ห้า รายบนเครื่อง
ไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้

ในช่วงเวลาความสูญเสียอันเกินกว่าที่จะพูดได้
สำหรับคุณวิชัยโลกได้สูญเสียบุรุษที่ยิ่งใหญ่
ที่เปี่ยมด้วยน้ำใจที่มีชีวิตจำกัดความด้วยความรัก
ว่าเป็นคนที่อุทิศเพื่อครอบครัวอุทิศเพื่อผู้อื่น
ด้วยความเป็นครอบครัวนี้เราโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของท่าน
และจะทำตามวิสัยทัศน์ของท่านเพื่อสโมสรขณะที่ตอนนี้

ล่าสุดเลยออกมาตอนประมาณตีห้าในเวลาบ้านเรานะครับ
ซึ่งขณะนั้นเองที่อังกฤษก็ประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ
ออกแถลงผ่านทางทวิตเตอร์เช่นกันนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคน
ก็นำช่อดอกไม้มาวางไว้อะไรหน้าสนามอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ได้เดินทางมาร่วมวางดอกไม้และแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกทั้ง สาม คู่เมื่อคืนที่ผ่านมา

ที่ให้ผ่านพ้นเรื่องดังกล่าวไปได้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดอื่นเพิ่มเติม
จริงคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะในช่วงข่าวกีฬา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูประวัติของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ถือว่าเป็นประธานสโมสรที่เนรมิตความสำเร็จ
ใช่ค่ะโดยคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
เริ่มทำธุรกิจร้านสินค้าปลอดภาษีตั้งแต่ปี
โดยคุณวิชัยนามสกุลเดิมก็คือรักศรีอักษร
เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด นะคะ
สมรสกับนางเอ็มออนรักศรีอักษร

หลังจากนั้นก็ได้รับพระราชทานนามสกุลศรีวัฒนประภา
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในหลวงราชการที่ เก้า เมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะ
ซึ่งก็มีความหมายว่าแสงสว่างแห่งความรุ่งเรือง
คุณวิชัยก็ได้เข้าสู่วงการฟุตบอล
ก่อนที่จะทุ่มเงินจำนวน สามสิบเก้า ล้านปอนด์
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ซื้อกิจการสโมสรจากมิลานบันดาริช
แล้วก็ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสโมสร
ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ
หลังจากนั้นก็พาทีมเลื่อนขั้นเลื่อนชั้น
จากแชมเปี้ยนชิพสู่พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบเก้า

ก็ทุ่มเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์ แปดสิบ ล้านปอนด์นะคะ ให้ผู้จัดการเนี่ย
ให้ผู้จัดการทีมเนี่ยไปซื้อนักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีม

รวมถึงตั้งใจเลยว่าจะให้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้

เป็นการเลื่อนชั้นของสโมสรเลยนะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นเจ้าสัววิชัยก็ถือว่ามุ่งมั่นทำงานเต็มที่
แล้วก็พรีเมียร์ลีกฤดูกาลปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เนี่ยนะคะ
เป็นการสร้างเทพนิยายอีกหนึ่งบทเลยนะคะ

แล้วก็ตอนนั้นคุณผู้ชมที่คว้าแชมป์ได้
คุณวิชัยตบรางวัลให้กับนักเตะนะคะ
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยก็คือสี่ล้านสองแสนบาท

แล้วก็เป็นของรางวัลที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จ

แล้วพอเจ้าสัววิชัยเข้าไปคุมเกม
เข้าไปคุมเป็นประธานสโมสรตรงนี้
จนกระทั่งสามารถที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยนะคะ
เดือนเมษายนช่วงนั้นเป็นช่วงวันเกิดของคุณวิชัย

คุณวิชัยเนี่ยนะคะเอาใจแฟนบอลค่ะ
คือมอบเหรียญที่มีสีทอง

ให้กับแฟนบอลที่ถือตัวปีจำนวนหกสิบคน
แล้วก็มีการเลี้ยงเครื่องดื่มแฟนบอลทั้งสนามเลยค่ะ

ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเจ้าสัววิชัย

คุณวิชัยยังชื่นชอบกีฬาโปโล
แล้วก็มีความใกล้ชิดกับทางราชวงศ์อังกฤษค่ะ
โดยคุณวิชัยแล้วก็เจ้าฟ้าชายชาวส์

เคยร่วมกันจัดการแข่งขันรายการจักรวรรดิครับ
ระหว่างประเทศไทยกับทีมดูไบที่กรุงลอนดอน

แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งสมาคมโปโลแห่งประเทศไทย
ขณะที่ธุรกิจด้านกีฬาล่าสุด
ก็คือการซื้อกิจการสโมสร
โอเอชลูเวิร์นในทีมดิวิชั่นสองเบลเยียม
เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
แล้วก็ผลักดันให้กวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูมือกาวมือหนึ่งทีมชาติไทย
เล่นฟุตบอลลีกอาชีพในเบลเยี่ยม

ซึ่งมีข้อมูลจากนิตยสาร Forbes นะคะ
ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ
เจ้าสัววิชัยเป็นมหาเศรษฐี
ที่มีทรัพย์สินมากที่สุด
เป็นอันดับที่ ห้า ของประเทศไทยนะคะ
มีทรัพย์สินทั้งหมด สี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะ

กรณีการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยนะฮะ

เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องนะครับ